เขาว่าที่นี่คือติดท็อปเทนน้ำตกที่สวยที่สุดของจังหวัดพิศนุโล
ก
คุณชนะรู้ไหมบ้านคุณมีอะไรสวยงามขนาดนี้

ปกติคุณชอบอะไรแบบท็อปอยู่แล้วไง คุณต้องไปคุณ งั้นผมต้องไปแล้ว

อยู่บริเวณเชิงเขาก่อนขึ้นไปอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าค่ะคุณ

บ้านห้วยน้ำไซตะบนเนินเพิ่มอำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลก

น้ำตกผาลาดเป็นน้ำตกที่มีลักษณะชั้นหินลาด
เป็นชั้นแบบชั้นไม่สูงมากอะค่ะ
เด็กในหมู่บ้านบ้านห้วยน้ำไซเนี่ย
เขาบอกว่าเขาจะพากันมาเล่นน้ำตกที่นี่
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นหมู่บ้านกลุ่มชาติภัณฑ์ชาวไทยภูเขาเผ่ามงค์
เขาก็จะมาสนุกสนานเห็นไหมคุณดูน่ารักมากเลยใส่ชุดพื้น
แต่งชุดพื้นเมืองมาให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปด้วย น่ารักมากเนี่ยค่ะโดยเฉพาะในช่วงนี้
ช่วงนี้เนี่ยมันจะมีผีเสื้อตัวเล็กตัวน้อยนานาพันธุ์โบยบินออกมา

โอ้ สวยจัง สวยมากเลย เลยมีหลากหลายตัวเล็กตัวน้อยหลายสีเลยนะคะ
ก็ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันได้เนาะ
ถ้าหากนักท่องเที่ยวไปเที่ยวชมธรรมชาติที่

บอกว่าสามารถแวะไปเที่ยวชมแล้วก็ไปเล่นน้ำตกที่น้ำตกผาลาดได้
รับรองว่าไปถึงคุณจะประทับใจแน่นอน สวยจริง
มากคือมันเป็นน้ำตกที่ชั้นหินมันไม่ได้สูงมาก
ก็เลยสามารถลงเล่นน้ำได้
แต่ก็จะเป็นเฉพาะบางส่วนที่เขาให้สามารถลงเล่นน้ำได้นะคะ

คุณลองอยากไปพิศนุโลกอยากไปพยาวบ้างสิ
นี่บ้านคุณคุณจะไปเที่ยวทั่วเลยอะ

ก็เห็นคุณอยากไปบ่อย